เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเตือนภัยว่าเขาถูกแฮ็กเฟซบุ๊ก
ไปขอยืมเงินคนอื่น
แล้วไปขอยืมน้องสาวของเขาเอง
ตัวน้องสาวไม่เชื่อว่าพี่ชายจะยืม

ปรากฏว่าถึงได้รู้เรื่องกันว่าพี่ชาย

นายนันทวุฒิเชื้อกลางอายุห้าสิบสามปี

ให้ระวังมิจฉาชีพที่จะแฮ็กเฟซบุ๊ก
แล้วก็เอาเฟซบุ๊กปลอมไปหลอก

เล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
มีคนเข้ามาแฮ็กเฟซบุ๊คของเขา

และไปจ้าเอกับน้องสาวของเขาพอดี ค่ะ

และน้องสาวถูกยืม สามพันสองร้อย บาท

พี่ชายมีอะไรทำไมถึงต้องมา

ตอนแรกน้องเกือบจะโอนเงินให้ไปแล้วนะ

แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้โทรหาพี่ชายโดยตรง
ก็โทรในโซเชียลนี่แหละฮะก็โทรไป

โทรไปนานเข้าเอาคนร้ายรับสาย

น้องสาวก็ตกใจเอ๊ะอะไรกันแน่นะฮะ

ขับรถมาถึงบ้านของพี่ชาย

พี่ยืมหนู สามพันสองร้อย บาทเหรอพี่เอาไปทำอะไรตัวพี่ชายบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้ยืมนะถ้าพี่จะยืม
โทรหาโดยตรงก็ได้พี่ไม่ต้องมีเฟซบุ๊กไปยืมน้องหรอก
ปรากฏว่าทั้งสองคนเลยรู้นะฮะว่าถูกแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วเอาไปหลอกชาวบ้านนะครับ

มีผู้เสียหายสองรายเข้ามาร้องทุกข์ผ่านผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
รายแรกก็คือนางนันทิชาศรีเกษมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน สามหมื่น บาท
คุณนันทิชาผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ส่งข้อความมาในเฟซบุ๊คของเธอหลายครั้งแต่เธอก็ไม่ได้เปิดอ่าน
เพื่อนก็พยายามโทรเข้ามาหาเธอด้วยแต่เธอก็ไม่ได้รับสาย
แล้วก็มีการส่งข้อความมาขอยืมเงิน สามหมื่น บาท
แต่เนื่องจากว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเคยยืมเงินไปแล้ว สี่หมื่น บาทนะครับ
ส่วนคนที่คุยด้วยก็บอกว่าให้โอนมาก่อน สามหมื่น บาท
แล้วเก้าโมงเช้าจะโอนคืนให้ทั้งหมดคือยืมแค่ข้ามคืนยืมแค่วันเดียว
ด้วยความที่อยากได้เงินคืนคือเพื่อนยืมไป สี่หมื่น บาทแล้วใช่ไหม
แล้วขอยืมเพิ่มอีก สามหมื่น บาทแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้ทั้งหมดเลย
ตัวคุณนันทิชาบอกว่าอ้าวถ้าให้ยืมไปคืนเดียว
แล้วคุณคืนมาให้ทั้งหมดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันก็เลยให้ยืมเพิ่มไปอีกไงคุณ

แต่เมื่อถึงเวลาที่กำหนดในตอนเช้า ติดต่อเพื่อนคนนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วก็มีการบล็อกไปด้วยบล็อกเฟซบล็อกอะไรไปด้วยนะครับ

เมื่อเธอตัดสินใจสอบถามโดยตรงไปที่เพื่อนคนนั้น
จึงทราบว่าคนที่ยืมเงินไม่ใช่เพื่อนเรา
แต่เป็นมิจฉาชีพที่แฮ็กเฟซบุ๊คเพื่อนของเรา

ก็เลยได้ไปแจ้งความครับแล้วก็แจ้งให้ธนาคารระงับบัญชีที่โอนเงินไป
ก็พบว่าเงินที่โอนเข้าบัญชีดังกล่าวถูกถอนออกไปทันทีแล้วคุณ
แล้วก็มียอดเงินโอนเข้าจำนวนมาก
ว่ายังมีเหยื่อหลายรายที่ถูกมิจฉาชีพรายนี้หลอกลวง
อกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกรายนะครับก็คือนางสาววรินทรพัฒระโกมล

คือมีเพื่อนทักมาในเฟซบุ๊กขอยืมเงิน
ด้วยความที่เคยยืมเงินกันมาก่อนไว้ใจกันมาก่อน
ก็เลยโอนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้นะครับ
และก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเคยถูกหลอกให้โอนเงินลักษณะแบบนี้มาแล้ว
จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งนั้นก็แจ้งความไว้
แต่ก็ไม่มีการดำเนินคดีหรือว่าการติดตามผู้ที่ก่อเหตุมา
แต่อย่างใดนะครับครั้งนี้มาโดนอีก
ก็เลยอยากจะฝากเตือนภัยให้ระมัดระวังกันด้วย
เพราะมิจฉาชีพมันมาลักษณะได้หลายแบบเลยนะครับ

เห็นไหมมิจฉาชีพรับมุกไว
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเอาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟัง

ถ้ามีอินบล็อกของดิฉันไปอย่าเพิ่งโอนเงินให้
ให้โทรศัพท์มาหาดิฉันก่อนที่บอกแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ใช่เขาก็ถามว่าใช่คุณหรือเปล่ายืนยันให้หน่อย
ซึ่งดิฉันอยู่ที่เมืองไทยก็ต้องกดยืนยันไป